ทีนี้เตือนเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศกันด้วยละกันค่ะ

ส่งมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ
ตอนนี้จะเตือนตามที่กรมอุตุบอกเลย
เรื่องของคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนค่ะ
แล้วเนี่ยเรือเล็กนะงดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้
คุณผู้ชมต้องติดตามพยากรอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงเนี่ย
ก็พัดมาปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้อ่าวไทยด้วยค่ะ

คลื่นแรงขึ้นสูง สองถึงสาม เมตรเลย
รวมถึงถ้าเกิดจุดไหนที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ย

อย่างอ่าวไทยตอนบนเนี่ยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
แล้วก็ถ้าเกิดมีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตร

สตูนเนี่ยหลังจากเกิดพายุในพื้นที่เนี่ยนะ

ระหว่างเกาะกล้วยกับเกาะสุกร

เนี่ยก็ไปช่วยเหลือชาวบ้าน
บ้านกาแบงนายมูฮัมหมัดขวัญทองเขาบอกว่า

คุณคิดดูสิมันซัดเรือจมตอนที่กำลังเก็บอวน
ทีนี้ก็เลยต้องไปเกาะถังแก๊สปิ๊กนิก

จนมีเรือประมงไปเจอแล้วก็ไปช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งกลับบ้าน

จากพายุพัดถล่มในพื้นที่หนึ่งราย

ตรงหน้าเกาะเขาใหญ่ที่อำเภอละงู

ไปที่กระบี่ฮะกระบี่มีเหตุเรือใหญ่คุณ

ปรากฏก็ถูกคลื่นซัดเหมือนกัน

เรือแตกฮะจมอยู่กลางทะเล
ลูกเรือเจ็ดคนลอยคอแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแล่นเรือไปช่วยเหลือ

นำทั้งเจ็ดคนเข้าฝั่งส่งโรงพยาบาลกระบี่นะครับ
หนึ่งในลูกเรือบอกว่าก่อนเกิดเหตุสองชั่วโมงคุณ
ก็นำเรือออกจากท่าเรือที่ตัวเมืองกระบี่

ตลอดเส้นทางนะคุณคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

คลื่นซัดหัวเรือแตกทำให้เรือจมลงเพียงไม่กี่นาที

ทีนี้เขาก็ต้องกระโดดน้ำกระโดดท่าลงมาลอยคอแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมจากกระบี่นะดูที่พัทธลุงกันหน่อยนะคะ
คันนี้สิเนี่ยถูกน้ำป่าพัดอยู่ตรงนี้ค่ะคือรถเนี่ยเขากำลังจะข้ามน้ำตกโตนแพร่ทอง

แล้วรถเป็นแบบนี้นึกถึงคนขับกับคนในรถก่อนเลย
เป็นยังไงบ้างปรากฏช่วยคนขับมาได้ปลอดภัยนะคะ
คนขับรถเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นผมขับจะข้ามไปกลับรถอีกฝั่งหนึ่งไง
มันเป็นถนนแบบนี้นะ ถ้ามีน้ำหลากมานะน้ำมันก็จะพัดไปได้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วมันแป๊บเดียวเองคุณสืบสกุลประมาณนาทีสองนาที
น้ำมันเพิ่มขึ้นมาแล้วผมขับมาจนถึงกลางทางพอดี
น้ำมันแรงแล้วรถก็เลยลอยแบบนี้ไปซัดติดกับทางเดิน
โชคดีนะมีคนช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
บอกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเลยนะคุณนะ
หันไปอีกทีนะมองไปอีกทีโอ้โห

กว่าจะกู้รถขึ้นมาได้กลางค่ำกลางคืนแล้ว
โอ้โหนี่ต้องเอาแบบเชือกมัดนะ
แล้วแบบใช้เครนยกรถมาแบบนี้ค่ะ

ไม่มีใครเจ็บใครตายรถเสียงซ่อมได้แต่คนตายไม่ได้เลยนะ